เพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวนี้
บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีพระรูปหนึ่งเนี่ย
ขึ้นแท็กซี่ของเขาที่วัดสร้อยทองที่กรุงเทพ
แล้วก็ให้ตระเวนไปตามวัดต่าง

แล้วก็ตีรถกลับมาที่นนทบุรี

พระรูปนี้ลงจากรถไปแล้วก็เข้าไปในวัด

ค่าโดยสารที่พาตระเวนทั้งวันนะวันอาทิตย์วันนั้น

และพอพระท่านเข้าไปในวัดแล้วท่านไม่ออกมาอีกเลย

แท็กซี่บอกโอ้โหพระเชิดเงินผมไปแล้ว
คือผมก็อยากทำบุญนะท่านนะ แต่ว่าผมก็ต้องใช้กินใช้จ่าย ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็บอกว่าเท่าที่จำได้
ไม่ทันได้สังเกตว่าคิ้วหนา
พระทำไมมีคิ้วถ้าตอนนั้นสังเกตคงจะถามท่านทำไมมีคิ้วนะ
แต่ตอนนั้นไม่ทันได้สังเกตมาสังเกตอีกทีก็คือภาพนี้
เพราะเป็นภาพที่จับภาพได้จากกล้องภายในรถแท็กซี่ของเขา
เรื่องนี้นะครับพี่โชเฟอร์แท็กซี่พร้อมภรรยา
ภรรยาเอาไปโพสต์เรื่องราวภรรยาใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสมจิตบัวดา
เตือนภัยชายห่มผ้าเหลืองคล้ายพระพิสุสงฆ์คิ้วหนาไม่ยอมจ่ายค่าแท็กซี่
แล้วก็เรื่องนี้นะครับนายเกียรติศักดิ์สุบินอายุ สามสิบเก้า ปี
ขับรถแท็กซี่ทะเบียน หนึ่ง มมคควาย เจ็ดสองสองหก กรุงเทพมหานครเขียวเหลือง
พระสงฆ์รูปหนึ่งมีคิ้วหนาว่าจ้างให้ไปส่งตามวัดต่าง
ในพื้นที่กรุงเทพนครเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ก็จ้างให้รถจากวัดสร้อยทองถนนพระรามเจ็ด
ไปส่งที่วัดป่าคลองสิบห้าธัญบุรีนะครับ
จากนั้นไปถึงวัดป่านะฮะก็เดินทางต่อไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ย่านคลองสองโดยสารต่อไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งอีก
หลังโรงพยาบาลแคร์ต่อด้วยวัดหลวงปู่สวง
วนกลับมาที่วัดสลักเหนือย่านปากเก็ตก่อนจะให้ขับรถมาต่อที่วัดผาสุกมณีจักร
ในเมืองทองธานีแล้วก็มาจอดที่วัดแห่งนี้
โดยพระรูปนี้อ้างว่าเสร็จกิจและโยมวันนี้เดี๋ยวเข้าไปทำธุระในวัดแป๊บหนึ่งรอก่อน
แต่โชเฟอร์แท็กซี่รออยู่ในรถสองชั่วโมง
ไม่พบว่าพระรูปนั้นจะออกมาที่รถอีกเลย
ทีนี้ครับตัวสามีก็เลยขับรถกลับไปถามวัดต่าง
เอารูปให้ดูว่ามีใครรู้จักบ้างนะฮะ
แล้วก็ตัวภรรยาก็เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ถึงความเดือดร้อนของคนหาเช้ากินค่ำ
ก็ต้องมาเจอแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าในวันนั้นพี่โชเฟอร์แท็กซี่เขาก็เปิดเผยบอกว่า
ค่ารถรวมแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้า บาทตามราคามิเตอร์เลยจ้า
เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยมาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะครับ
แล้วก็มีคนบอกว่าเออเจอเหมือนกันคนแต่งกายคล้ายพระสงฆ์คนนี้หลอก
ลักษณะก่อเหตุเหมือนกันเลยคือว่าจ้างให้ไปวัดแถวสามพรานจังหวัดนครปฐม สี่ถึงห้า วัด
แต่ละวัดเนี่ยก็ต้องรอแต่รอไม่นานนะเมื่อกลับมาถึงกรุงเทพบอกให้ไปจอดที่วัดแถวสวนมะลิ
แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวไปทำธุระสุดท้ายโชเฟอร์รอนานเป็นหนึ่งชั่วโมง
ก็ไม่มีพระสงฆ์เดินออกมาจ่ายเงินสักบาทเลยนะครับ
ทีนี้เรื่องราวเป็นคดีความไปแล้วภูมิกับการสพปากเกร็ด
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เจ้าของคดีก็ลงพื้นที่ในการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่ว่ากล้องวงจรปิดที่วัดผาสุกมณีจักรจุดสุดท้ายที่พระคิ้วดกลงรถ
ไม่สามารถจับภาพพระคิ้วดกรูปนี้ได้ก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
ที่ผู้เสียหายถูกหลอกให้พาไปที่วัดต่างไปตรวจสอบว่าในพื้นที่ใด
สามารถที่จะบันทึกภาพรูปภัณฑ์ของพระสงฆ์รูปนี้ได้เพื่อใช้ในการติดตามตัวดำเนินคดีต่อไปนะ
โชเฟอร์แท็กซี่เขาบอกเขาไม่สงสัยเลยนะเพราะว่าตอนอยู่บนรถเนี่ย
พระท่านก็เหมือนเก่งทางธรรมก็สนทนาธรรมให้ฟังนะฮะแล้วก็พูดคุยแต่เรื่องธรรมะก็คิดว่าเป็นพระจริง
และไม่ทันหันไปดูหรอกว่าคิ้วมี เออครับ ใช่ ว่าคิ้วหนาด้วยนะคะ